ดิฉันอยากรู้มากคือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมา

โพสต์แรงไปถึงนั่นแหละ ลงแค่
ปลายคางถึงหัวไหล่คนยังเดากันถูกว่าเป็นน้ำชา

แล้วก็แฟนเพจต่างก็ช่วยกันสืบนะคะ
ว่าตกลงแล้วดาราที่โดนปันแขวะเนี่ยเป็นใคร
ดาราเขาออกมาเปิดประเด็นร้อนนะคะมีที่มาจากไอจีของสาวปันปันสุทัศตานี่แหละ
โพสต์รูปภาพปริศนาพร้อมกับแคปชั่นสุดแรงเสียงสูงนี่แหละนะคะคุณ
ในช่วงกลางดึกก็ทำเอาบรรดาลูกเพจถึงกับนอนไม่หลับนั่งไม่ติด
วิญญาณโคนันสืบสาวเรื่องราวกันยาวๆเลยนะคะและความจริงก็มีเพียงหนึ่งเดียวว่าคนที่
ปันปันระเบิดความรู้สึกลงบนโซเชียลเนี่ยก็คือนักแสดงสาวรุ่นพี่น้ำชาชีรณัฐนี่แหละ อืม
ซึ่งล่าสุดนะคะไทยรัฐออนไลน์ได้ต่อสายตรงหาสาวน้ำชาเลย
โดยสาวน้ำชาบอกนะว่าโมโหอยู่เหมือนกันเพราะว่าเธออายุมากกว่าดาราสาวรุ่นน้องถึงสิบปี
ไม่โมโหแล้วโดนด่า ถูกต้องทำแบบนี้รู้สึกว่าไม่มีสัมมาคารวะ
ซึ่งตอนนี้เธอก็ได้คุยกับทางผู้ใหญ่ของแกรมมี่แล้ว
รอเพียงว่าฝั่งปันเขาจะออกมาพูดว่ายังไง
พร้อมกับยืนยันนะว่าเธอกับม้าจุธาวุฒิเนี่ยสนิทกันแบบพี่น้องเพราะเธอและเธอเองเนี่ยก็มีแฟนอยู่แล้ว
ปันถึงมีปัญหากันได้คืออย่างนี้น้ำชากับมาร์ชเนี่ยเขาถ่ายละครด้วยกันอยู่ตอนนี้ถ่ายซีรีส์ด้วยกันแล้วคือเขาต้องเป็นคู่รักกัน
บางครั้งก็อัพภาพเดี่ยวกับน้ำชาด้วย ก็คือมันก็จะมีความมุ้งมิ้งความหวาน
แล้วทำไมจะต้องไปแบบใส่อีกะอะไรให้เขาล่ะ
เพราะว่าปันเองก็เลิกกับมาชแล้ว
หลายคนงงว่าแคปชั่นแรงนี้มันหลุดออกมาได้ยังไง

หลายคนตอนนี้กำลังวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยทีเดียว
บอกว่ารอดูซิว่าครั้งนี้ปันจะหงายการ์ดอะไรออกมา

หรือว่าจะหงายการ์ดว่าหนูไม่รู้หรือเปล่า
ใช่แล้วตอนนี้เนี่ยเราฟังฝั่งน้ำชาชีระนัทแล้ว
รอฟังสาวปันนะคะรวมถึงหนุ่มมาร์ทจุธาวุฒิด้วย

บอกเลยว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกตัวแรงนะ

ทีมน้ำชาทีมปันปันแบ่งเป็นสองทีม
แต่ไม่มีใครรู้เรื่องอะไรเลยนะแต่แบ่งทีมกันไปแล้ว
เดี๋ยวแซ่บแน่นอนเรื่องนี้ต้องสืบกันต่อค่ะ
เมื่อครู่เนี่ยเพิ่งโพสต์กันไปเมื่อประมาณสิบนาทีที่แล้ว